คราวนี้ค่ะเราไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าสาวกันหน่อย
เพราะว่างานนี้นะยอดมนุษย์เขาบุกมาถึงบ้านเลยค่ะ
ยกขบวนขันหมากมาเต็มไปดูกัน
โอ้โหมาหมดยกมาทุกค่าย
นี่โอ้เมื่อกี้เห็นสไปเดอร์แมนโยกทำอะไรก็ไม่รู้ ด้วย

พ่นใหญ่นะพ่นไฟ เออมักจะพ่นใหญ่นะ
พ่นไฟเหรอเนี่ย ส่วนที่ถอดหมวกถอดหน้ากากออกมาคนนี้
เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าว
คุณอนุชาเคนหงค่ะชื่อเล่นก็ไม่ธรรมดาคุณเดียวดายนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ไม่เดียวดายแล้วล่ะจ๊
นี่เป็นชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เหล่าเพื่อนพ้องยอดมนุษย์เนี่ยมาบ้านเจ้าสาวเลยมาขอสาวแต่งงานนี่
แล้วกว่าจะผ่านประตูเงินประตูทองใส่ชุดนี้มาขอเจ้าสาว
เหงื่อแตก ชุดพรีเดเตอร์ตายแล้ว
เพราะว่าปกติเจ้าบ่าวเนี่ยชอบแต่งตัวคอสเพลย์อยู่แล้วชอบแต่งเป็นพรีเดเตอร์นี่แหละ
แล้วก็ยังรับงานโชว์ตัวตามงานต่างๆด้วย และหลายคนก็จดจำเขาได้ในฐานะพรีเซนเตอร์สารคามนี่แหละ อืม ค่ะ
พอมีงานสำคัญของตัวเองแบบนี้แม่ไม่ให้เสียชื่อก็ต้องใส่ชุดพรีเดเตอร์มานี่แหละ
ส่วนเจ้าสาวคนสวยสาวสวยโชคดีนะคะก็คือคุณกนิษฐาวันโพนทองหรือคุณหง
ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเจ็ดปีวันนี้เอาล่ะเลิกงามยามดีร่วมหอลงลงกันเลยดีกว่านะคะยินดีด้วยนะคะ
เรียกว่างานนี้สนุกสนานแล้วก็ยังสร้างสีสันเสร็จงานแล้วคนก็ขอถ่ายรูปกับเหล่ายอดมนุษย์นี้กลับบ้านไปเป็นที่ระลึกกันด้วยล่ะคุณ
ใช่ดูสิใครจะไม่ให้แหละแต่ว่ากว่าจะผ่านประตูเงินประตูทองไปได้
ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ

แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนชุดนะเป็นชุดเจ้าบ่าวหล่อเหลาเรียบร้อย
เอาล่ะปาดงงปาดเหงื่อเรียกให้เรียบร้อย

นี่สไปเดอร์แมนนี่เขาไม่ถอดเลยนะยันจนกว่าจะแต่งกันเสร็จ

สไปเดอร์แมนมาทั้งหมดกี่คนคะ เยอะมาก

เป็นไอเดียนะจริงเดี๋ยวนี้การแต่งงานเขาก็จะมีไอเดียเก๋ขึ้นมา
ให้เราแบบติดตามกันเยอะพอมีไอเดียเก๋งานน่ารักแบบนี้
ของเราก็จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้เช่นกันค่ะ
อย่างว่านะคนเราใครเขาก็อยากจะแต่งกันสักแค่ครั้งเดียว
แต่งกันทั้งทีมันก็เต็มที่ไป

ฮะไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
แต่งงานนะคุณชนะ

แต่งครั้งเดียวจะไปแต่งหลายครั้งปะโถเอ้ย